ส่วนอีกหนึ่งงานใหญ่ครับเป็นการแข่งขันวัวชนสถานโลก

เพราะว่าในครั้งก่อนนั้นที่เราเคยเล่าข่าวไปนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นวัวชนที่มีเดิมพันธุ์สูงถึงประมาณยี่สิบล้านบาทเลยนะ

มีคุณผู้ชมส่งมาว่าอยากเห็นดิฉัน
ชนกับวัวด้วยค่ะ
คุณคิดว่าดิฉันจะเป็นยังไง โอ้ ตัวขาดครับ
แต่ที่เห็นอยู่นี้ครับก็เป็นวัวที่จะใช้ชนนี่แหละ
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโคแดงพลังสิงเจ้าปัญญาหรือว่าไอ้ทิว
วัวชนสังกัดค่ายสจเอกหรือว่านายฉัดเพชร
ครุอำโพสจเขตอำเภอสิงหนคร
ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาถูกนำมาพักเอาไว้ที่สนามกีฬาชนโค
นานาชาติอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ส่วนผู้ท้าชิงของมัน นี่คู่แข่งของมันนะครับ คือ
ไปดูกันหน่อยนั่นก็คือเจ้าโคโนดหลังขาวชัยชนะสังกัดค่าย
นายไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เจ้าตัวนี้แหละ
โอ้โหเขาบอกว่าวัวชนคู่นี้เตรียมพิสูจน์ฝีมือกัน
ชิงความเป็นหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
และเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะระหว่างสองกลุ่มการเมืองชื่อดัง
ของจังหวัดสงขลาเขาอีกด้วยนะครับ ยอมกันไม่ได้จริงๆ ว้าว
โดยในสนามกีฬาชนโคนานาชาติเล่าถึงประวัติวัวคู่นี้ว่า
เจ้าโคโนดหลังขาวชัยชนะเป็นวัวลูกผสมเชื้อสายกระทิงนะ
ชนมาแล้วแปดครั้งเคยแพ้มาแค่สองครั้งฟอร์มยังสดอยู่
ปีที่แล้วชนะรวดกวาดเงินเดิมพันมาเกือบยี่สิบล้านบาท
น่าสนใจน่าสนใจส่วน
โพแดงพลังสิงห์เจ้าปัญญาชนะรวดมาห้าครั้งไม่เคยแพ้ใคร
เป็นพวกไร้ภายไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้
วาดเงินเดิมพันมาร่วมสิบล้านบาท
ครั้งนี้มีเงินเดิมพันถึง สี่ ล้านบาท เดี๋ยวต้องไปติดตามดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ค่ะ
เดิมพันเบื้องต้นเนี่ยข้างฝ่ายละสองล้านตอนนี้รวมเป็นสี่ล้านบาท
แต่คาดว่าเงินสะพัดณวันชนเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบ ล้านครับคู่นี้
คู่นี้คิดว่าแฟนๆน่าจะเข้ากันมาในสนามเยอะครับ

เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งระหว่าง
เป็นการชนกันระหว่างเทศบาลนครหาดใหญ่กับเอ่ออบจสงขลาเลยก็ว่าได้ครับ
ที่บอกว่าเงินเดิมพันมันสูงแบบนี้ไม่ได้แนะนำหรือว่าโปรโมทเรื่องของการพนันนะ
แต่จะบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะมีแฟนกีฬาประเภทนี้มารอชมเยอะ
ทั้งชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติก็บอ กว่าครับ ไม่ดีไม่ดีอย่าพนัน กันเลย คือการพนันเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่เชื่อพนันกันไหมอะ ไม่ดีเหรอ
ว่านักท่องเที่ยวเขาจะมากันเยอะจากประเทศมาเลเซีย
แล้วก็สิงคโปร์เขาจะมาชมกัน
มันสร้างรายได้สร้างเงินสะพัด
ในพื้นที่ที่เขาแข่งขันวัวชนกันนี่แหละครับ
เป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนแถวนั้นด้วยไง
เดี๋ยวมารอติดตามกันในคราวต่อไป